เพจดัง เฟซบุ๊กแฟนเพจดังเขาโพสต์ภาพ
ว่าพวกแก๊งยานรกพวกยาบ้านะ
มันมามุกใหม่มันปั๊มยาบ้าเป็นรูปเสียนพระ
งานนี้พระพยอมท่านไม่ทนจวกยับว่าชั่วมากเลยครับ
โอ้ยมาเป็นแบบนี้แล้ว
โอ้โหดีไม่ปั๊มเป็นพระเครื่องเลย
เนี่ยฮะ เฟซบุ๊คแฟนเพจที่ชื่อว่าหลวงพี่มาแล้ว
โพสต์รูปภาพเม็ดยาสีส้ม
ดูแล้วมันผิดแปลกแตกต่างไปจากเม็ดยาทั่วไป
เนี่ยนี่คือยาบ้านะครับ
ลักษณะราวกับเสียงพระจริงเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมีรายละเอียดแบบที่มันคล้ายมาก
แล้วเพจนี้ก็โพสต์ข้อความไว้ว่า
รุ่นนี้หากันให้ควักบูชาแล้วพุทธคุณยังไงเต็มกราฟ
บูชาแล้วจะขยัน
เต็มกราฟ ขยันทำความสะอาด
มุ้งลวดหน้าต่างทำความสะอาดเนียนกริป
อะไรจะขนาดนั้นอะแต่เรื่องของเรื่องพอมีการโพสต์ออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหใครที่เห็นเอาชาวพงชาวพุทธเขาไม่สบายใจ
แล้วใครที่เห็นเนี่ยหลายคนก็ไม่สบายใจเพราะอะไรรู้ไหม
มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องเหมือนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันทำเป็นมากมายหลายรูปแบบ
ผมว่ามันคือการตบตานะน้องใบตอง ใช่
มันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการตบตาเพื่อที่จะเลี่ยงการตรวจจับไง
ใช่ไหมล่ะเรื่องนี้นะครับพระพยอมกรยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้ว
ไม่อยู่เฉยแล้วครับออกมาตำหนิเรื่องนี้ว่ามันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ถือว่าเป็นการด้อยฆ่าพระพุทธศาสนาคนที่ทำอันนี้
พระพยอมบอกด่าไปที่คนที่ทำก่อนเผื่อมันจะสำนึกผิดบ้าง
ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษหรืออย่างไร
นี่ถือว่าเป็นความอัปยศที่สุดของความชั่วความเลว
ลองฟังเสียงของพระพยอมหน่อยครับ
อัปยศที่สุดเลย เรียกว่า มันสุดยอดของความชั่วความเลว
เอายาบ้าไปพันเป็นเสียงพุทธรูป
มันไม่รู้ที่สูงที่ต่ำไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรกันเลย
สังคมปัจจุบันนี้ต้องเรียกว่าศีลธรรมตกต่ำถึงสุดขีด
ถึงก็เอา ยาบ้ามาปั้นปั๊มเป็นเสียงพระพุทธรูป
ซึ่งเป็นของเขาบูชาสูงสุดกราบไหว้กัน
เอามาทำเหมือนไร้ค่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรอะด้อยค่ากัน
เป็นมนุษย์ด้อยค่าของที่ดีงามสูงส่ง ชีวิตตัวเองก็คงค่า ไม่สูงส่งเท่าไหร่แน่นอน
โอ้โหจัดให้จัดหนักจัดเต็ม
แต่อย่างที่ผมบอกแล้วฮะไอ้ลักษณะแบบนี้เราคงจะต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่จริงนะ

ให้ได้แบบว่าจัดการพวกนี้ให้มันเด็ดขาด

ได้ว่าปั๊มออกมาในลักษณะแบบเป็นเสียงพระหรือเป็นรูปร่างต่างลักษณะแบบนี้คล้ายกับพระเครื่องเนี่ย
ผมว่านะเอาจริงมันคือการตบตาหลอกเจ้าหน้า ที่นั่นแหละ ใช่
คือทำให้มองแล้วไม่รู้ว่าคือยาบ้า
แต่ไม่ว่าจะปั๊มเป็นรูปอะไรยาบ้าก็คือยาบ้าไง